คือที่แยกอโศกมนตรีมีบรรยากาศความตึงเครียด
แต่ก็ต้องไปเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลความปลอดภัยเดี๋ยวลองไปดูค่ะ

ช่วงเที่ยงวันนี้นะคะมีกลุ่มผู้ชุมนุม

ก็มีตำรวจควบคุมฝูงชนตำรวจตระเวนชายแดน
และประกาศให้ยุติการชุมนุมนะคะ
ก็ประกาศพรบการชุมนุมในพื้นที่สาธารณะและกฎหมายจราจร
มีตัวแทนกลุ่มผู้ชุมนุมได้เข้าเจรจากับตำรวจค่ะ
เพื่อขอส่งตัวแทนเข้ายื่นหนังสือ
แต่การเจรจาไม่เป็นผลไม่สามารถเข้าไปได้
ตัวแทนผู้ชุมนุมก็เลยอ่านแถลงการนะคะ

ถึงสถานการณ์สิทธิเสรีภาพของประชาชนในประเทศไทย
แต่ถูกขัดขวางในการเข้าถึงผู้นำเอเป็ก
แล้วก็ฉีกหนังสือทิ้งประกาศสิ้นสุดกิจกรรม
แต่ยังมีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนสาดน้ำสาดสี
โล่ของเจ้าหน้าที่นะคะเจ้าหน้าที่ควบคุมฝุงชนนะคะ
นี่ค่ะก็ตำรวจก็พยายามประกาศให้ยุติกิจกรรม
จะได้ไม่กระทบกับประชาชนที่สัญจรไปมา
กลุ่มผู้ชุมนุมก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นัก
เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังปิดถนนสุขุมวิทย์หนึ่งช่องทาง
หน้าห้างสรรพสินค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วัน

หลังจากนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมก็สลายตัวนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีผู้ชุมนุมถือป้ายข้อความขับไล่นายกรัฐมนตรี
และข้อความในเชิงสัญลักษณ์นะคะ

ก็ต้องมีการปรับกำลังเสริมตลอดแนว

ไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมลงไปที่พื้นที่

ตรึงกำลังโดยรอบได้เข้ายึด
ป้ายผ้ากลุ่มราศดร

ที่พยายามมาผูกไว้ที่อนุสวรี
จนมีการยื้อยุดกระทบกระทั่งกันค่ะ

ส่วนนะคะที่เคลื่อนจากลานคนเมือง
ที่อนุสวรีประชาธิปไตยก็บอกว่าจริง

แต่ก็ต้องหารือร่วมกัน
กับฝ่ายความมั่นคงว่าจะดำเนินการอย่างไรได้บ้าง
ส่วนที่ทางกรทมอนุญาตให้ค้างคืนที่ลานคนเมืองได้ค่ะ

คือเมื่อคืนนี้คนมาร่วมไม่ได้เยอะมาก
ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรก็เลยอรุมอร่วยให้
ไม่อยากให้คนไหลไปที่อื่น
เพราะถ้าดันออกไปที่อื่นดันออกไปข้างนอก

ถือว่าเป็นการดูแลสถานการณ์ตามหน้างานกันไปค่ะ
ครับ คือกลุ่มราษฎรหยุดเอเปก สองพัน
ก็ปักหลักค้างคืนอยู่ที่หลานคนเมือง
ล่าสุดแกนนำผู้ชุมนุมนะครับแมนมายพัสลาวลีนะครับ
บอกว่าพรุ่งนี้นัดมวลชนตั้งขบวนเดินเท้าจากลานคนเมือง

มุ่งหน้าจะไปศูนย์การประชุมแห่งชาติสุริกิจ
ในเวลาแปดนาฬิกา ซึ่งนั่นคือสถานที่ประชุม ค่ะ
ก็ต้องแหม่ต้องรอดูว่าเช้าพรุ่งนี้จะมีความตึงเครียดแบบไหน

ส่วนการประชุมเอเป็กในวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยวางกำลังตำรวจกว่าสามหมื่นนาย
รักษาสถานที่สำคัญต่างๆในศูนย์การประชุมแห่งชาติสุริกิจนะครับ
สถานที่การประชุมหลักนะครับ
ก็เป็นการวางกำลังในการตรวจสอบรวบรวมข้อมูล
การข่าวด้านความมั่นคงนะฮะ
เรื่องของตัวบุคคลยานพานะต้องสงสัยด้วย
ติดตั้งไว้ทั่วกรุงเทพกว่าสองหมื่นตัวนะฮะ
ขณะเดียวกันตำรวจเนี่ยได้ขยายเวลาการลงทะเบียนของผู้พักอาศัย
ที่มีความจำเป็นต้องใช้ถนนที่ต้องปิดการจราจรนะครับ
กว่า สี่หมื่นห้าพัน รายนะฮะในพื้นที่สน.ลุมพินีและสน.ทองหล่อ
จะเปิดให้ลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องถึง สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ

ขณะเดียวกันวันนี้นะครับช่วงสิบเอ็ดนาฬิกา
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีได้ร่วมหารือทวิภาคีกับนายเอมานูเอลมาครง
ประธานาธิบดีของฝรั่งเศสนะครับที่เดินทางมาร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจ
ซึ่งถือเป็นการเยือนไทยของประธานาธิบดีฝรั่งเศสครั้งแรกในรอบ สิบหก ปีด้วยนะครับ
ก่อนจะไปหารือระดับทวิภาคี กับนายคิชิดะฟูมิโอะ นายมนตรีของญี่ปุ่น และนายจัสตินทรูโดนายกของแคนาดาที่ทำเนียบรัฐบาลครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ประชุมระดับผู้นำเลยนะฮะ
คุณผู้ชมคะแต่อยากให้ดูบรรยากาศตรงนี้นิดนึงคือเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะ
ก็คือมีประชาชนที่อยู่แถวนั้นบอกว่ามีผู้ชายคนนึงเอารถจักรยานยนต์มาจอดทิ้งไว้แล้วก็ขึ้นรถแท็กซี่ไป
ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบที่รถคันนี้มีเอกสารเล่มทะเบียนรถก็ตรงกับตัวรถ มีเอกสารทะเบียนบ้านมีเสื้อยืดอีกสองตัวตรวจถังน้ำมันไม่มีน้ำมันนะคะ
ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะหรือรถน้ำมันหมด เลยเอามาทิ้งไว้แล้วนั่งแท็กซี่ไป
เจ้าหน้าที่ก็ต้องประสานติดตามตัวเจ้าของรถนะคะต้องตรวจสอบแล้วค่ะว่าทำไมถึงนำรถมาทิ้งไว้ตรงนี้